ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นที่อำเภอชายา

กรณีนักโทษคดียาเสพติดสามคน
แหกคุกเรือนจำชายานะคะ
เสียชีวิตหนึ่งคนคือถูกไฟดูดคากำแพงเลย
แล้วก็อีกคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บส่วนอีกคนหนึ่งหลบหนีไปได้
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจสามารถที่จะตามรวบตัวตามไปเจอตัวแล้วนะคะ
เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์ผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีนะคะ
ก็บอกว่าได้มีการระดมกำลังตำรวจกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นายนะคะ
พร้อมกับทีมสุนัขดมกลิ่นของตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด
ส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีค่ะ
ไปตรวจสอบภายในเรือนจำอำเภอชายาหลังจากที่ได้รับแจ้งบอกว่า
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยมีนักโทษชายสามคน
คนมีใครบ้างประกอบไปด้วยนายวิวัฒน์อักษรสมอายุ สามสิบสอง ปี
นายฉัดชัยนาคชาตรีอายุสี่สิบสามปี
นายจิรายุหลีกภัยอายุยี่สิบหกปี
พยายามที่จะปีนกำแพงเรือนจำหลบหนีไปค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นกำแพงด้านหลังเรือนจำความสูงก็สักประมาณหกเมตร

เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะพอไปถึงจุดเกิดเหตุไปพบกับศพนายวิวัฒน์
ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตลำตัวเนี่ยพาดติดอยู่กับกำแพงนะคะ
ส่วนนายฉัดชัยพลัดตกลงมาภายในเรือนจำได้รับบาดเจ็บ
ถูกเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
ส่วนคนที่สามคือนายจิรายุหลีกภัย
สามารถหลบหนีออกไปได้นะคะคาดว่าก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
เนื่องจากว่ากระโดดลงมาจากกำแพงสูง
จึงกระจายกำลังค้นหาโดยรอบเรือนจำรัศมีสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
คือเจ้าหน้าที่หลังจากที่มีการกระจายกำลังกันไปแล้ว
ก็มีการฉีดยากันยุงลงไปตามท่อน้ำต่าง
สุดท้ายแล้วมาพบตัวนายจิรายุเนี่ย
ซ่อนตัวอยู่ภายในท่อระบายน้ำภายในเรือนจำชั้นนอก
ซึ่งห่างจากกำแพงเรือนจำที่พยายามที่จะปีนหลบหนีประมาณสักยี่สิบเมตร

หัวเข่าข้างขวาไม่สามารถเดินได้
ก็เลยนำเปรย์หามส่งโรงพยาบาลค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยปาละวันรักษาราชการแทน
ผู้กำกับการสพชายาเปิดเผยบอกว่า
หลังจากที่สอบปากคำนักโทษชายทั้งสามคนว่า
หลังจากขึ้นเรือนนอนได้ร่วมกันวางแผนหลบหนี
ด้วยการนำผ้าห่มจำนวนสามผืนเอามาผูกต่อกัน
แล้วก็สะดอกกุญแจห้องหลบหนีออกมาจากกำแพงด้านหลังเรือนจำ
แล้วก็ใช้ปลายผ้าห่มผูกติดกับท่อนไม้โยนขึ้นไปค่ะ
เกี่ยวไว้กับกำแพงความสูงสักประมาณหกเมตร
นายจีรายุคนที่ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้
สามารถปีนออกไปได้สำเร็จ
แต่ขณะกระโดดลงไปได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า
จึงรีบลงไปหลบอยู่ในท่อระบายน้ำ
ส่วนนายวิวัฒน์ปีนขึ้นไปได้เป็นคนที่สอง
เหยียบก้อนอิดชั้นบนของกำแพงพลัดตกลงมาค่ะ
พลาดท่าตัวไปถูกกับสายไฟฟ้าข้างกำแพง
ก็เลยถูกไฟช็อตเสียชีวิตติดอยู่กับด้านบนของกำแพงนะคะ
จากนั้นนายฉัดชัยตัดสินใจค่ะรีบปีนตามขึ้นไป
แต่ ไม้ที่เกี่ยวกับกำแพงมันหลุดพลัดตกลงมา
ก็เลยทำให้นายชัดชัยได้รับบาดเจ็บ
ถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้ที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพชายาก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา

ก่อนส่งตัวให้เรือนจำจังหวัดชายากลับไปคุมขังต่อไป
ทั้งนี้ค่ะสำหรับนายวิวัฒน์อักษรสม
ถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดเป็นยาบ้า สามสิบแปด เมตร
ในพื้นที่สพท่าชนะ
ซึ่งคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล
ขณะที่นายฉัดชัยนาคชาตรีคนนี้เนี่ย
ถูกจับกลุ่มคดีครอบครองยาไอซ์ในพื้นที่สพฉาง
จำนวนสองคดีซึ่งคดีแรก
สารตัดสินจำคุกสองปีสามเดือน
แต่อยู่ระหว่างอุทธรณ์นะคะอีกหนึ่งคดีอยู่ระหว่างสอบสวน
ส่วนนายจิรายุหลีกภัยแหม่นามสกุลดังซะด้วยนะ
ถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดเป็นยาบ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เมตร

ซึ่งตอนนี้คดีอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ
ที่สุดแล้วนะคะ สามคนที่หลบหนีจากเรือนจำชายา
ก็เสียชีวิตหนึ่งคนถูกไฟดูดบาดเจ็บหนึ่งคน
แล้วก็หลบหนีไปได้หนึ่งคนคือนายจีรายุหลีกภัย
แต่ว่าตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่สามารถตามไปจับกลุ่มมาได้
ครบแล้วนะคะ ค่ะ ไปไม่รอด สรุป